คุณผู้ชมคะไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอีกอุบัติเหตุหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่ารถเนี่ยเป็นรถเก๋งไปชนเข้ากับกระบะมันเป็นลักษณะเหมือนแยก
แล้วก็คงไม่รู้ว่าไอ้ใครมาก่อนใครมาหลังจะบอกว่าเป็นแยกวัดใจได้หรือเปล่า
เพราะมาเสร็จพอชนกันเสร็จตัวรถเก๋งในรถเนี่ยมีคนมาด้วยกันสี่คนตกลงไปในคลองเลยค่ะ
ดูลักษณะของแยกคุณผู้ชมดูแล้วมันไม่น่าจะมีสัญญาณไฟล่ะ
อ่าเดี๋ยวลองดูอีกมุมนี่นะคะ

เสร็จแล้วรถเก่งเนี่ยก็ตกคลองไปแบบนั้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงถนนเรียบคลองชลประธาน
ตรงนี้คือสายเขาน้อยท่ามกานะคะที่ท่าม่วงกาญจนบุรี
แล้วเหมือนกับมาด้วยความเร็วด้วยอีกต่างหากนะ
ชาวบ้านพอเห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถเก๋งแล้วค่ะ
ก็ลำบากนะเพราะว่าตกลงไปในคลองตรงนั้นสรุปแล้วมีคนเจ็บอยู่ในรถเก๋งคันนี้สี่คน
แล้วทราบต่อมาว่าเป็นกลุ่มนักศึกษาเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะคะ
ส่วนกระบะเองเจ็บเหมือนกันมีคนมาด้วยกันในรถกระบะสองคน
เขาบอกว่าชาวบ้านให้ข้อมูลทางแยกตรงนี้เพิ่งจะสร้างสะพานใหม่เชื่อมต่อกับถนน
แล้วมันมีขนาดกว้างรถอาจจะขับเร็วจนเกินเหตุ
แล้วตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟเตือนอีกต่างหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รบกวนเถอะหาแนวทางป้องกันจะมาติดสัญญาณไฟเตือนอะไรก็ได้
คุณผู้ชมลองดูกระจกรถนะมันจะมีรูด้วยนะ
คือตรงกระจกรถเก่งเนี่ยมีรูเพราะอะไรเพราะเหล่าบรรดานักศึกษาแพทย์ทั้งสี่คน
เขาพยายามใช้ไอ้ตัวหัวรองอะหัวรองเบาะที่เราจะเลยได้ข้อมูลว่า
ถ้ารถตกลงไปในน้ำต้องเนี่ยอันนี้ค่ะให้เอาอันนั้นมาทุบกระจก
เขาก็พยายามจะทุบกระจกอันนี้แล้วสุดท้ายก็มีชาวบ้านมาช่วย
เหลือเอาออกมาได้ค่ะ นะครับก็มีวงจรปิดให้เห็นชัดเจนเลยนะ